คุณผู้ชมครับไปดูที่บขศที่บ้านดุงอุดรธานีกันหน่อย
มีชาวบ้านไปเจอพระสงฆ์รูปหนึ่งไปเดินของเงินชาวบ้านในบกษ.
และที่สำคัญเมาซะด้วย

โอ้ตกลงหลวงพ่อจะยังไงหลวงพ่อจะบวชต่อหรือว่าหลวงพ่อจะสึกแต่ถ้าเกิดจะบวชต่อหลวงพ่อต้องเลิกกินเหล้านะ
แล้วคนถ่ายคลิปเขาก็ถามด้วยนะหลวงพ่อจะ
เลิกไหมกินเหล้าอะจะเลิกหรือไม่เลิกกินยังไง ค่ะ หลวงพ่อก็ นิ่งๆไป นี่บาทเบิดอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ
เขาได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีพระสงฆ์เนี่ยนะฮะตอนแรกยังไม่ทราบเป็นพระจริงพระปลอม
เมาอยู่ที่บขศบ้านดุงก็เลยไปตรวจสอบก็ไปเจอพระมาทราบภายหลังคือชื่อว่าพระ ทองพูนพรหมพิมายครับใบสุทธิ
อายุหกสิบแปดปีท่านเมาจริงครับเดินเซไป เซ มาไม่ไม่ได้ทรงแล้วอะครับบางทีก็นั่งหลับ ว่า สึกบ่ อยากสึกบ่
พอตื่นมาก็ไปขอเงินพ่อค้าแม่ค้าในตลาดชาวบ้านทนไม่ไหวกับพฤติกรรมแบบนี้เป็นพระด้วย
ก็เสื่อมเสียชื่อเสียงของวงการพระพุทธศาสนา พระทองพูนก็บอกว่าโอ้ยบวชมาหนึ่งพรรษาแล้ว
จิบเหล้าขาวซะหน่อยแก้ปวดเมื่อย เออแต่จิบหนักไปหน่อยก็เลยหลับ แล้วบอกอีก
ว่าต้องดื่มเหล้าขาวเป็นประจำเพราะอะไรถ้าไม่ดื่มนะท้องไส้มันปั่นป่วน
มันปั่นป่วนมันมันแบบเป็นกระสายต้องดื่มว่างั้นนะฮะ
มินเพจบ้านดุงอัปเดตก็เลยนำตัวพระทองภูลไปที่วัดอาสาพัฒนาคุณผู้ชมครับ
นะฮะเพราะว่าต้องการจะเอาไปให้พระผู้ใหญ่ท่านตรวจสอบนะฮะ
ให้พระครูอาธรณ์พัฒนาคุณท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
ตอนพระทองภูลศึกใส่ชุดขาวแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ามีงานบุญทอดกระถิ่นแล้วมีเสียงเพลง
นี่นี่ตบมือตบมือให้จังหวะ

อาการก็เลยออกแบบนี้นะฮะสุดท้าย
ท่านเจ้าอาวาสก็ศึกศึกซะให้มันเรียบร้อย
แล้วก็ไปนั่งสั่งสอนว่าเออท่านท่านบวชแล้วท่านก็ต้องสำรวม

นำตัวกลายเป็นนายทองภูลไปแล้ว

ถ้าพบว่ามีสารเสพติดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถ้าไม่พบก็ให้เขากลับบ้านกลับช่องกันไป
สุดท้ายศึกนะแต่ไม่รู้จะกลับมารำกับคณะกระถิ่นเขาต่อหรือเปล่า
ปกติเราจะเห็นน้ำปะนะเป็นน้ำผลไม้น้ำอัดลมอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้เรา ขาวไง ล่าสุด